คุณผู้ชมคะจากอากาศเย็นเนี่ยมาดูหน่อยค่ะ

กาลสินนี่พนังกั้นน้ำมันแตก
เมื่อคืนนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยค่ะ
สภาพเป็นแบบนี้นู้นคุณผู้ชมเห็นไหม
น้ำมันก็ไหลมาแบบไหลมาแรงไหลมาเร็วแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านก็ได้รับผลกระทบก็เดือดร้อนกันไปหมด
ตรงนี้คือจุดพนังกั้นน้ำชีนะคะ
บริเวณกิโลเมตรที่หกที่บ้านสดำศรีที่ตำบลลำชีค่ะ

มันยาวสิเพราะว่ามันซุดตัวแล้วมันขาดสักประมาณสิบห้าเมตรได้
ข่าวแบบนี้มันเกิดขึ้นหลายที่แล้วนะ

คือบางที่มันเป็นคันดินเป็นพนังดินใช่ไหม

แต่พอเจอแรงน้ำซัดแบบนี้มันก็ขาดเหมือนกันนะคะ
ไหลทะลักลงไปด้านล่างโอ้โหแล้วดูสิ
นี่อย่างกับคลื่นในทะเลนะคุณผู้ชม
ซึ่งส่งผลกระทบกับพื้นที่นาข้าวบ้านเรือนของชาวบ้านที่ตำบลลำชี
ตำบลคล้องชัยพัฒนาอำเภอคล้องชัย
ส่วนอีกอำเภอหนึ่งก็คืออำเภอกรรมรสัยค่ะ
ทั้งตำบลเจ้าท่าตำบลธัญญา
พอพนังมันขาดปั๊บนะจังหวัดก็สั่งเลยให้ผู้นำชุมชนต้องประกาศเสียงตามสาย
ประกาศประกาศขอให้ชาวบ้านเก็บข้าวของขึ้นที่สูงอพยพสัตว์เลี้ยงและพาครอบครัวไปยังที่ปลอดภัย
นอกจากประกาศแล้วค่ะ ก็ต้องส่งกำลังใจส่งเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายลงพื้นที่ไปช่วยเหลือชาวบ้านกันด้วย
เบื้องต้นนะคะเจ้าหน้าที่เขาก็มีการจัดตั้งเป็นศูนย์พักพิง
เอาไว้ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอคล้องชัยค่ะ
แล้วก็ระดมพวกเครื่องจักรเข้าไปปิดเลย
ตรงที่มันขาดขาดเนี่ยแต่ทีนี้พอระดมเครื่องจักรต่อให้ไปปิดอะ
เมื่อกี้คุณผู้ชมก็เห็นภาพน้ำมันมาแบบแรงแบบนี้
อุ้ยมันมืดด้วยค่ะเนี่ยยังไม่สามารถปิดจุดที่มันขาดได้
พื้นที่ที่คาดว่าจะมีบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบเนี่ยนะคะ

อำเภอคล้องชัยกับอำเภอกรรมรสัย
เดี๋ยวเช้าวันนี้เนี่ยอย่างน้อยมันสว่างแล้ว
เจ้าหน้าที่ต้องหาแนวทางต่อว่าจะปิดจุดที่มันขาดยังไงต่อดีนะคะ